ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ

พศสองรูปนะฮะพระมหาสมปองกับพระมหาภัยวัน
ไลฟ์แล้วก็ไปหยิบสิ่งของ
โฆษณาสิ่งของเหมือนกับก่อนหน้านี้เคยไปคุยกันในที่ประชุมคณะกรรมธิการศาสนาของสภาผู้แทน
บอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เหมาะสมมากขึ้นของอาจจะวางแต่ไม่จับอะไรประมาณอย่างนี้

ไม่ใช่ ครีม อันนี้ยาสีฟันฮะ
บางคนบอกพูดถึงแต่ไม่ค่อยได้ใช้แต่เราใช้จริงๆ
คือใช้ยาสีฟันยี่ห้ออื่นแหละมาแล้วมันก็ร้อนปากกันนะเคยพูดตรงนี้แล้วร้อนจริงๆนะร้อน

เราก็เลยได้ใช้จริงๆแล้วก็ใช้ตลอดยี่ห้ออื่นก็ก็นอนตายกันไป

คือเป็นคนกลัวสบู่ยาสระผมยาสีฟันอุปกรณ์เครื่องใช้น้อยใจ
ถ้ามีห้าอย่างใช้ห้าอย่าง มีสองอย่างใช้สองอย่างสลับกันไป
แต่ตอนนี้ก็ใช้อันนี้อันเดียวเลย
นี่ก็ คลิปหนึ่งนะฮะ ส่วนพระมหาสมปองเนี่ยท่านก็มีที่ท่านไลฟ์อยู่คนเดียวด้วย ค่ะ
นี่ นี่ สินค้าเต็มเลย นะครับท่านผู้ชมครับก็เลย ถูก วิพากษ์ วิจารณ์นะครจะดูที่จะ อ่าน อ้าวชัดแล้วค่ะโอ้เพจ เราไม่มีปัญหา
แบบนี้เนี่ยแหม่มันมันมากไปหรือเปล่านี่นะฮะมันเกินงามไปหรือเปล่า
เรื่องนี้นะครับทางนายสิบบวรแก้วงามผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่ากรณีนี้ทางสำนักพุทธไม่ได้นิ่งนอนใจ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเกิดขึ้นกับพระสงฆ์
ทางสำนักพุทธทำได้ก็คือเดี๋ยวจะส่งเรื่องไปให้ทางคณะปกครองในการดำเนินการ
แล้วก็รอฟังคำถามจากทางคณะปกครองสงฆ์
ว่าจะมีมติเกี่ยวกับพศสองรูปนี้อย่างไรนะครับ
ส่วนพระมหาสมปองและพระมหาภัยวันเราสอบถามไปนะครับทุกผู้ชมครับ ทั้งสองรูปนะครับท่าน
หรือว่าจับสิ่งของหยิบสิ่งของพูดถึงเรื่องสิ่งของสินค้าต่างเนี่ยก็เพื่อช่วยเหลือประชาชนในยามวิกฤตที่เกิดขึ้น
อย่างบางร้านเนี่ยเขาขายของไม่ได้เลยนะ ก็เนี่ยฮะขอให้ช่วยก็ช่วยไปนะครับ
อย่างน้อยก็เป็นช่องทางของทั้งสองรูปที่จะช่วยเหลือประชาชนในช่วงเวลานี้ได้
และยังยืนยันว่าจะไลฟ์ช่วยเหลือประชาชนแบบนี้ต่อไป
จนกว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจหรือว่าการค้าการขายมันจะดีขึ้น ก็เรื่องความเหมาะสมมากไปมา โควิดคนขายของไม่ได้เลย เจ๊งกันละเนระนาดก็ไม่เห็นใครจะช่วยได้แล้วเขาเห็นเราไลฟ์เขาอะไรเขาก็ส่งมาให้ หลายอย่างเนี่ยส่งมาให้ฟรีเลยส่งมาถวายพระเพราะขายไม่ได้ขายไม่ออกเนี่ยแล้วพอเราออกไลฟ์ก็มีคนอยากจะช่วยอุดหนุน หลังวันนี้ที่คน ด้วยความปรารถนาดีท่านบอกมาเตือนมาก็เรื่อง
ความเหมาะสมมากไปไหมรกไปไหมอะไรอย่างนี้มากกว่าด้วยซ้ำเดี๋ยวคนจะนี่จากบรรยายธรรม
คนจะรู้สึกว่าไม่อยากฟังเป็นห่วงเรื่องนี้แล้วก็ภาพลักษณ์อะไรต่าง
เราก็ให้พอเหมาะผสมนะครับมากไปก็ว่าไป
อาตมาก็พูดกับตัวเองอยู่น้องก็เตือนหลายครั้ง
เราก็น้อยสมแต่ก็ช่วยอะไรโยมได้ถ้าเหมาะถ้าสมก็ช่วยต่อให้อยากช่วย
ช่วยโยมด้วยช่วงโควิดอย่างนี้เจริญพร อ่าก็คำชี้แจงล่าสุดจากพศทั้งสองรูปนะฮะ